ท่านต่อไปคือคุณสุเทพหูอ้นครับ

กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมนายสุเทพอูอ้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนปีกแรงงาน คนนนทบุรี
กระผมในฐานะคนทำงานแรงงาน วันนี้เป็นตัวแทนที่จะมา อภิปราย ในญัตติของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นบุคคล ไร้ภูมิปัญญา ไร้ความรู้บริหารราชการแผ่นดินกระทรวงแรงงานล้มเหลว
ปล่อยปะละเลย ให้รัฐบาล
ล้วงเงินของประกันสังคมโดยไม่ใช้คืน ไม่ดูแลสวัสดิการความปลอดภัย ที่โดนปิดแคมป์คนงาน โรงงาน ไม่แยกผู้ป่วยปล่อยให้ติดเชื้ออยู่ในแคมป์คนงานในโรงงาน สุดท้ายยังฉวยโอกาสในการระบาดโควิด ใช้บทบาทหน้าที่ตำแหน่งรัฐมนตรี สร้าง
บารมีเพื่อผลประโยชน์
ใช้บทบาทตำแหน่งรัฐมนตรี
บนความเดือดร้อนของผู้ประกอบการและพี่น้องผู้ใช้แรงงาน

เรื่องแรกที่ผมไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็คือสืบเนื่องจากที่
สสปีกแรงงานสสวันวิภาไม้สน
ได้อภิปรายเรื่องของเงินประกันสังคมในกรณีว่างงานที่ใช้กฎกระทรวง ออกไปจ่าย

ไม่เคยคิดจะหาเงินมาคืนกองทุน มีแต่คิดในการที่จะเอาไปใช้
และมีการลดเงินสมทบมาโดยตลอด
ตั้งแต่มีโรคระบาด มีการลดเงินสมทบมาแล้วสี่ครั้ง
เกือบเก้าหมื่นล้านบาทและใช้เงินทุนประกันสังคม
โดยไม่ใช่มติบอร์ดนะครับ

เป็นการเซ็นของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานในการออกกฎกระทรวง
รัฐบาลเองมีการกู้เงินหนึ่งล้านล้านห้าแสนล้าน
ทำไมไม่นำเงินเหล่านั้น

พี่น้องแรงงาน มาขูดรีดเอาจากเงินจากสำนักงานประกันสังคม
ซึ่งเป็นเงินของพี่น้องแรงงานและนายจ้าง
การกระทำแบบนี้เกิดความเสียหายกับกองทุน ทำให้การเรียกรัดกองทุน
ทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้น ท่านต้องรับผิดชอบ
ท่านรู้ไหมว่ากว่าพี่น้องแรงงาน จะได้มีพรบประกันสังคม
เมื่อปีสองห้าสามสาม มีการสูญเสีย ของผู้นำแรงงาน
ในการเรียกร้องเพื่อให้เกิดประกันสังคมในครั้งนี้ได้
แต่ท่านกลับมา ในการที่ใช้เงินประกันสังคมแบบนี้
เวลานี้ ผู้แทน นั่นก็คือบอร์ดของประกันสังคม
ที่อยู่ในตอนนี้ เป็นบอร์ดที่ถูกตั้งขึ้นโดยคอสอชอ
และยังอยู่มาถึงปัจจุบันนี้ บอร์ดก็อยู่ไม่ครบ
มีการลาออกไป แต่ยังไม่มีการเลือกตั้ง
ทั้งทั้งที่ มีระเบียบของการเลือกตั้งออกมาแล้ว
นี่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นการดึงเวลา
เพื่อมิให้มีการเลือกตั้งบอร์ดเพื่อจะให้บอร์ดที่ตั้งมานั้น
เป็นตายางในการดำเนินการ นอกจากไม่มีการเลือกตั้งแล้ว
ท่านยังเลือก ประธานบอร์ดที่จะมาทำหน้าที่ในวันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกสี่
ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่ามาจากผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยา
กรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์
มีความรู้กับแรงงานเลยครับ นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจน
และคนแบบนี้แหละครับท่านที่ท่านจะเอามาดูแลเงิน
กองทุนประกันสังคมซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นจาก
ชีวิตเลือดเนื้อแรงงานที่สมทบมากว่าสามสิบปี เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่พวกเรา
หวังว่าจะมีเงินในการที่ดำรงชีพ เพราะในปัจจุบันนี้การจัดระบบบำนาญ
มันไม่พอเยียวยา นี่เป็นสิ่งที่อยากจะท้อนให้กับท่านรัฐมนตรี
ได้เห็นในความทุกข์ยากของพี่น้องแรงงานที่กว่าจะมีระบบ กองทุนประกันสังคมนี้
เกิดขึ้นได้ ประการต่อมานะครับ นายสุชาติชมกลิ่น เรื่องของการเยียวยา
ให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง นายจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากภาครัฐ
ท่านกลับไป ไม่เคยมีการ เยียวยาคุ้มครอง
เงื่อนไขต่างมีความซับซ้อนออกมาแต่ละครั้ง
ทำให้คนงานแรงงานเข้าไม่ถึง ในเรื่องของการเยียวยา
ที่รอคอย ว่าได้รับการเยียวยา ผ่านไปแล้วจากการประกาศออกมา
เป็นเดือนเดือน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ
คอรมออนุมัติออกมาว่าจะมีการดำเนินการ
ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสี่ ดำเนินการกันไปใช้เวลา
กว่าจะได้เงิน สี่ สิงหาคม หกสี่
ถามว่าแล้วช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับแรงงานตกงานไม่มีเงิน
จะเอาเงินที่ไหนไปประทังชีวิต ซึ่งเห็นได้ชัดเจนวันนี้
มีหนี้สินเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย บ้านเช่าข้าวซื้อรถผ่อนลูกเรียน
พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดู มันเป็นความกดทับของพี่น้องแรงงาน
ที่ท่านบริหารจัดการดูแล ผมจึงต้องมาอภิปรายท่าน
โครงการต่างๆที่ท่านทำมาเหมือนจะดูดี เหมือนเป็นการสร้าง ซี อาร์
เหมือนเมื่อกี้ท่านผู้อภิปรายก็ได้มีการนำเสนอไปแล้ว นอกจากนี้
การเยียวยาตกหล่นเลือกปฏิบัติ
มองคนไม่เท่ากัน จะออกหลักการอะไรต่างๆมา
คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึง เช่น การสั่งปิด แคมป์คนงาน
การสั่งปิดโรงงาน การเยียวยาเลือกเฉพาะเก้ากิจการ
คำถามดังว่าแล้วไอ้กิจการที่ถูกสั่งปิด
หรือไปถูกสั่งปิดโดยเฉพาะกิจการที่เป็นฝ่ายผลิต
เป็นคนงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานอย่างพวกผมเนี่ย
ทำไมถึงไม่ได้รับการเยียวยา งานมัคคุเทศก์ หมอนวด
สถานเลี้ยงเด็ก คลินิก อะไรต่างๆเหล่านี้
ทำไมถึงตกหล่นตกหล่นตกหล่น
ส่วนแรงงานข้ามชาตินะครับ ยิ่งใหญ่เลยนะครับ
เพราะวันนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เขามา
ทำงานสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับประเทศไทย
เขาเหล่านั้นไม่ได้รับการดูแล
ท่านคิดว่าพวกเขาไม่เดือดร้อนในยามวิกฤตนี่แหละครับ
อย่าทำโครงการอะไรต่างๆโครงการทีละครึ่งคนละครึ่ง
ถามว่าคนละครึ่งเนี่ยต้องควักกระเป๋าไปใส่เงินในเป๋าตังค์อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย
เคยถามไหมว่า จะมีเงินไหมในการที่จะไปเปิด
เอาเงินไปใส่กระเป๋าตังค์ แรงงานทุกวันนี้ค่าจ้างที่ทำอยู่
ไม่เพียงพออยู่แล้ว แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใส่
ก็เข้าไม่ถึงในระบบ พี่น้องแรงงานข้ามชาติ
เดือดร้อนที่อยู่ในแคมป์คนงาน เดือดร้อนอย่างสาหัสสากัน
ท่านเองปิดแคมป์
เขาก็ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสาร กับการที่จะได้รับการดูแล
ไม่ได้มีหน่วยงาน แพทย์เข้าไปตรวจ
ไม่มีวัคซีนเข้าไปให้เขา
แม้กระทั่งยาภาวิก็ไม่มี
ก็ต้องใช้วิธีการ ต้ม สมุนไพรกินเองรักษาเอง
ใช้สูตรแบบอินเดียกินยาถ่าย
นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้น
จากการบริหารจัดการของท่าน
ถามว่าวันนี้ เราเอง ต้องมองเห็นในเรื่องของ
สิทธิมนุษยชน สิทธิความเท่าเทียมกัน
ไม่ว่าแรงงานไทย แรงงานข้ามชาติ
เราก็คือคน เราก็ควรได้รับการดูแลเช่นกัน
อย่าปล่อยปะละเลยเขาเลย
ขออนุญาตที่ใช้คำพูดว่าเหมือนหมูเหมือนหมา

เวลาใช้งานเขา ก็เรียกมาใช้จุงลากแบกหามงานก่อสร้าง
แล้วเวลามีปัญหาปิดแคมป์ปล่อยเขาให้ข้าวกล่องเพียงกล่องเดียว

ประเทศเราไม่มีเงินจะเพียงพอหรือครับในการที่จะดูแล
สุเทพ ท่านสุเทพถ้อยคำเปรียบเทียบเหมือนหมูเหมือนหมาย ครับ

ขอถอนเพราะมันมาจากเบื้องลึกของแรงงานจริงๆนะครับ

รอดูนะครับในเรื่องที่มีการดำเนินการเกี่ยวกับ การเปิดระบบ
การเยียวยา ผ่านมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ
มีจำนวนคนเพิ่มขึ้นมา จากมาตรา สี่สิบ เดิม ที่มีอยู่
ประมาณสามล้าน พอเปิดโครงการนี้ มีเพิ่มมา ห้าล้าน
ถามว่าลักษณะการเปิดโครงการอย่างนี้ เคยคิดอะไรที่เป็นระบบมากกว่านี้ไหม
ผมเองในฐานะปีกแรงงาน ในฐานะผู้ใช้แรงงาน
เคยเสนอมาตลอดว่าควรมีการปรับปรุงในระบบมาตรา สี่สิบ
ให้มีเรื่องของการดูแลมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของบำนาน
โดยเฉพาะกรณีว่างงาน แต่ครั้งนี้พอเปิดขึ้นมา
เชิญชวนมาเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ ถามว่ามาเพื่ออะไร
มาเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แล้วสุดท้าย เขาเหล่านั้นก็ไม่ได้อยู่ต่อ
มันเป็นการทำงานสร้างเพื่อให้เป็นตัวเลขเห็น ว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นจากระบบเยียวยา
แล้วถ้าต่อไปเขาออกไประบบนี้มันทำให้เกิดการสูญเสียของประเทศ
ทำให้เกิดสูญเสียโอกาส การที่จะใช้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาส
ในการที่จะให้คนที่เปราะบางอยู่แล้วแรงงานนอกระบบเนี่ย
ได้รับการเข้าถึงแล้วสร้างอย่างเป็นระบบ วันนี้ประเทศไทยเราเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ
วันนี้แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้า
อยู่ราวๆประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้านคน คนเหล่านี้เมื่อบั้นปลายชีวิต
ยังมีความมั่นคงในเรื่องของบำนาน แล้วพี่น้องแรงงานนอกระบบ
อีก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้านคน เขาจะมีระบบอะไรรองรับ
หรือว่าอายุหกสิบได้หกร้อยบาทมันเพียงพอไหม
กับการดำรงชีพมันก็เป็นภาระกดทับมาโดยตลอด
ผมทำงานมายอมรับเลยนะฮะไม่มีความสามารถจากการหารายได้
รายวันส่งคุณพ่อคุณแม่เดือนละสามพัน
แต่ถ้าเราวางระบบเรื่องนี้ไว้ให้กับเขา เขาสามารถที่รุ่นต่อต่อไป
คนทำงานเองก็จะมีภาระน้อยลงนะครับเพราะบ้านเช่าข้าวซื้อรถผ่อนลูกเรียน
พ่อแม่ก็ถ้าได้เงินตรงนี้ไปจะมีความมั่นคง
ถ้าวันนี้ประเทศไทยวันนี้กระทรวงแรงงาน
ไม่คิดเรื่องการสร้างระบบเหล่านี้ในวิกฤตอย่างนี้
แล้วจะไปคิดอย่างไรคิดเพื่อทำ ซี อาร์ เท่านี้เหรอ
ครับท่านประธาน ความล้มเหลวต่อมา
เรื่องของการโอ้อวดความสำเร็จบนความเดือดร้อนของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
จากข่าวที่เห็นทุกวัน เราเห็น นายสุชาติชมกลิ่น
ได้พยายามตีปี๊บประกาศ ผลงานในความสำเร็จ
ก็จะบอกเลยนะครับ การประสบความสำเร็จ ในการดำเนินการของท่าน
ท่านบอกว่าปิดแคมป์คนงาน สามารถเข้าไปดูแล ฉีดวัคซีนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมเองในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการได้เชิญหน่วยงานเข้ามาให้ข้อมูล
แจ้งว่าได้มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว แปดหมื่น กว่าคน จากตัวเลขครับ
สองแสนคน ตกลงข้อมูลอันนี้ใครผิดใครถูกครับ
ผมก็เอาจากสำนักงานประกันสังคมล่ะครับ ดังนั้นเห็นได้ชัดเจนว่า
การดำเนินการที่ท่านพยายามบอกออกข่าวต่างๆเหมือนเมื่อกี้ผู้ที่อภิปรายก็ได้บอกแล้วนะครับ
การสั่งปิดแคมป์คนงาน ทำให้คนงาน ต้อง อยู่ในแคมป์

พื้นพื้นที่สิ่งเหล่านี้ท่านเองในฐานะผู้บริหาร
ควรมีจิตสำนึกมีความเข้าใจนะครับ
มาดูกันต่อนะฮะ นี่เลยครับความสำเร็จ
การกระทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการกักขังเขาให้อยู่ในพื้นที่แคบๆ
อยู่ในพื้นที่ที่จำกัด เวลาฝนตกน้ำท่วม นอนเรียงรายกันนะครับ

หนึ่งตัว มีหมอนหนึ่งใบ นี่คือสิ่งที่รันทดมากๆครับ
ผมก็เป็นคนงาน ถึงแม้เขาเป็นคนงานที่มาจากข้ามชาติ
แรงงานคนไทยเราที่ค่อนข้างจะไม่มีโอกาส
เราก็ต้องได้รับการดูแลในเรื่องเหล่านี้ไหมครับ
การกระทำอย่างนี้นะฮะผมขอใช้คำว่า
โหดร้ายอำมหิตกับพี่น้องแรงงานของผมเหลือเกิน
ผมเองนะครับ รู้สึกนะฮะว่าถ้าเรื่องวันนี้
ผมไม่ได้มาอภิปรายสิ่งที่ท่านทำไป มันเหมือนว่าผม
ไม่มีจิตวิญญาณของคนที่ทำงานมาก่อน ท่านประธานครับ
ท่านรัฐมนตรีปล่อยปะ ให้มีการดำเนินการ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะได้รับสิทธิ์เรื่องของวัคซีน
จากสถานประกอบการ ต้องมีการทำหนังสือหัวกระดาษ

เพื่อที่จะได้รับการอนุมัติไปดูแล ถามว่าต้องมีเส้นมีสายมีพวก

ที่ปรึกษาหรืออยู่ในกระบวนการรัฐมนตรีแล้วถามว่าสถานประกอบการ
ขนาดเล็กขนาดกลางจะมีโอกาสถึงไหม
ให้นำเรื่องนี้มาอภิปรายด้วยเพราะเขาเองโดนกระทำจากการบริหารจัดการ
ของนายสุชาติชมกลิ่น เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่
พี่น้องแรงงานเองก็ ฝากมาบอก ต้องมี

ถึงจะได้รับเตียง ต้องมีคนที่ใกล้ชิดแหละครับ
ถึงจะได้รับฉีดวัคซีน มันลันทดจริงๆนะฮะ
ก็จะไปบอกว่าวัคซีนนี้มาจากกระทรวงสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นสุขก็มอบไปให้กระทรวงแรงงานในการจัดสรร
การจัดสรรไหนบอกว่าลงทะเบียนแล้วทุกคนจะได้รับ
แล้ววิธีที่ผมพูดมากับข้อมูลที่นำเสนอมันคืออะไรครับ
ท่านประธานครับ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น
เรื่องของ การที่มีการดำเนินการ

พอมีลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ
คนงานที่อยู่ในโรงงาน มีการปิด ห้ามออกไปข้างนอกแออัดอยู่ในโรงงาน
ตรวจก็ตรวจเพียง ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
พอตรวจพบก็พาออกไปข้างนอก
คนที่ไม่รับการตรวจต้องทำงานตลอดอยู่ในโรงงาน
ต้องทำงานตลอดอยู่ในโรงงาน

แม้กระทั่งคนที่ตรวจเจอ น้องๆของผมเองนะครับ
แจ้งมาวันนั้นตรวจเจอว่าตรวจด้วย และบิเทสเจอผล
เสร็จแล้ว โรงงานก็ให้ออกไปอยู่ที่บ้าน

ก็ไม่อยากจะเข้าไปแพร่ระบาดให้กับครอบครัว
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเพื่อที่จะไป ตรวจที่โรงพยาบาล
เอาผลนะฮะ ที่เป็นใบรับรอง
แต่โรงพยาบาลบอกว่าต้องจอคิวรอคิวนะครับ
ทำงี้ยังไงฮะไปหาที่นอนไม่ได้
จะไปนอนในโรงพยาบาลก็ไม่ให้นอน
ไปนอนที่ ลานจอดรถโรงพยาบาลรอปภก็ไม่ให้นอน
สุดท้ายต้องไปนอนอยู่ที่ปั๊มข้างนั้น
เพื่อรอ ในการที่จะเข้าไปตรวจในโรงพยาบาล
แล้วถามว่าอย่างนี้มันจะควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างไร
นี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงาน
ของผมของคนอย่างพวกเราชาวชนชั้นแรงงาน
ที่โดนมาตรการ ในส่วนของการดำเนินการ
ของท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
มีอีกมากมายนะครับเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะนะฮะการที่ดำเนินการอย่างนี้
ถามว่าเพื่อเป็นการส่งเสริม ในเรื่องธุรกิจการส่งออก
เมื่อเบื้องหน้าบอกว่าเป็นการส่งเสริมธุรกิจส่งออก
ให้ธุรกิจมันขับเคลื่อน เพื่อให้การส่งออกสามารถทำได้
แต่เบื้องหลังก็คือคนอย่างพวกผมพี่น้องแรงงาน
ที่ถูกอยู่ในโรงงาน ที่โดนบล็อกในเรื่องของการดูแล
วัคซีนก็เข้าไม่ถึง การตรวจก็ไม่มีสถานที่รองรับ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่ง
ท่านจะปฏิเสธ เรื่องนี้ไม่ได้
ดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดท่านเป็นที่ปรึกษาต่าง
ควรจะมีจิตวิญญาณที่จะต้องพูดความเป็นจริง
เพื่อให้ประเทศนี้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง
ไม่ใช่เล่นพักเล่นพวกจนทำให้พี่น้องแรงงานส่วนใหญ่
ตกหล่นตกหล่น สิ่งที่สำคัญมีพี่น้องแรงงานของผมเสียชีวิต
อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนนะครับ รู้สึกเจ็บปวดมาก
ไม่ได้สวดไม่อะไรทั้งนั้นทำงานร่วมกันมากับครอบครัว

ท่านประธานครับ ผมเองในฐานะเป็นคนชนชั้นแรงงาน
นะครับที่ทำงานอยู่ในโรงงาน อยากจะกราบเรียนกับท่านประธานว่า
มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนนั่นก็คือเรื่องมาตรการต่าง
ในการกักขังผู้ติดเชื้อที่นอนอยู่ในโรงงาน
ใครติดใครไม่ติดเนี่ยไม่มีการแยก
ปะปนกันไปหมด ทำงานกันเช้าจรดเย็นอย่างที่เรียนให้ทราบ
ด้วยมาตรการ Bubble and Seal ด้วยมาตรการ Factory Sandbox นะครับ มาดูกันต่อนะครับ
ท่านประธาน เรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการดูแลพี่น้องแรงงาน

ของการดำเนินการของตามหลักของ กระทรวงแรงงาน Factory Sandbox เป็นภาระ
เนื่องจากสถานที่ในโรงงาน ไม่มีสถานที่เพียงพอ
จะต้องมีการใช้เงินงบประมาณในการที่จะไปเขาเรียกแล้ว
ไปเช่า โรงแรมบ้างหาสถานที่บ้าง ซึ่งเขาก็ถามว่า
ในปกติแล้วผู้ประกอบการ เสียภาษี ลูกจ้างเสียภาษี
ระบบประกันสังคมก็เก็บโดยตลอดแต่พอถึงวาระการแบบนี้
ทำไมรัฐบาลถึงต้องโยนภาระเหล่านี้
ไปให้กับผู้ประกอบการ แล้วจะบอกนะครับ
ผู้ประกอบการที่พร้อมก็มีก็ใช่นะครับ
แล้วถามว่าที่พร้อมเนี่ยมันกี่สถานประกอบการ
จากข้อมูลที่เข้าไปดูนะฮะ ร้อยโรงงานมีความพร้อมในเรื่องของการจัด
สาธารณสุขให้ถูกตามหลักเพียง ไม่ถึงสามสิบอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่พร้อม จึงทำให้เกิดคัตเตอร์ โรงงานฮะ
คัตเตอร์โรงงานที่ผ่านมา ที่มีการแพร่ระบาด
แล้วก็ไปขยายที่ชุมชน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะผู้ประกอบการเองก็ลำบากอยู่แล้วในการที่จะประกอบธุรกิจ
สิ่งเหล่านี้เป็นความรับผิดชอบของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นอกจากนี้ ท่านยังปล่อยปละละเลยชีวิตของพี่น้องแรงงาน
สร้างบารมี บนความเดือดร้อน
ของพี่น้องแรงงาน ต้องมีส่งหนังสือมากราบไหว้อ้อนวอน
ขอวัคซีน ขอเตียง แลกเสียง แลกผลประโยชน์การเมือง
จากกระทำดังนี้ ผมเองจึงไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้
นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรม ข่มขู่
ผู้ที่ไปยื่นหนังสือ ที่ จะประสงค์ให้ติดตาม

จากที่โรงงาน ปิดนายจ้างหนีหาย
ซึ่งเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ภาพลักษณ์ที่ท่านมีกับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
มีการเรียกผู้นำเข้าไปในห้องแล้วบอกว่าถ้าอยู่ชลบุรี
ป่านนี้ไม่ได้อยู่ชลบุรีแน่ๆอย่างนี้มันขย่ำจิตใจ
โดยเฉพาะพี่น้องแรงงานอย่างพวกผม พวกเราลำบากแล้วเราเดือดร้อนแล้ว
เราต้องการที่พึ่งเราไปหาท่าน เราหวังว่าจะได้รับการดูแล
แต่สิ่งที่ได้รับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ
แบบนี้หมายความว่าการกระทำอะไรต่างๆ จะต้องมีเอกสารมาประกอบใช่หรือไม่ครับ
แล้วปกครอง ปล่อยให้ป่วย แล้วรักษา
รีดเงินภาษีมาแล้วสร้างบุญคุณครับ
ขอขออนุญาตประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
เชิญนะครับ ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ก็ผมพันตุรโทธนพัฒน์กิติวงศา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็ลักษณะเป็นการใส่ร้าย เสียดสี ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ ครับ
เป็นข้อกล่าวหาในยติไม่ไว้วางใจนะครับครับ
อะไรที่ไม่เหมาะสมผมจะให้ถอนครับ
เช่นเมื่อสักครู่นี้เปรียบเทียบเรื่องเหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ย

เพราะว่ามีบุคคลภายนอก
ขอเล่าให้ฟังนะครับเพื่อเราจะได้ระวัง
เช่นสมาคมคนตาบอด ก็ท้วงมา
เมื่อเราไปเปรียบเทียบเหมือนคนตาบอด
เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภายนอกที่กระทบ
ก็จะทวงก็จะขอให้ถอนหรือขอให้ระมัดระวัง
แต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ไม่วางใจนะครับ
ความจริงยัตติแรงกว่าที่ทูพูดมาครับ

ครับขอบคุณท่านประธานแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ประท้วงด้วยนะครับ
ผมขออนุญาตอภิปรายต่อเพราะผมคือคนชั้นแรงงาน
ผมพูดความจริงจากประสบการณ์จริง ประเทศไทย
มีคนกำลังแรงงาน อยู่ สามสิบแปด ล้านคน
แล้วเป็นคนแรงงานที่ทำงานเพื่อเลี้ยงดู

กำลังแรงงานอีกครึ่งหนึ่ง นั่นหมายความว่า
คนเจ็ดสิบกว่าล้านคน ที่จะต้องอาศัย
การทำงานของคนสามสิบแปดล้านคน ดังนั้นเอง
ท่านในฐานะที่ดูแล พี่น้องแรงงาน อย่างที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่จะเน้นบอกว่า ดูข้อมูลจากระบบประกันสังคม
คนตกงานคนว่างงาน แต่ที่จริงแล้ว
กำลังแรงงานนอกระบบ มีมากมาย ยี่สิบสามสิบ ล้านคน
ไม่มีระบบการดูแลและข้อมูลฐานเดต้าจากกระทรวงแรงงาน
จาก สำนักงานประกันสังคม ดังนั้นวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะยกระดับ
ความเป็นอยู่ของพี่น้องแรงงาน เราต้องควรยกระดับการทำงานของ
กระทรวงแรงงานที่จะต้องดูแลพี่น้องแรงงาน
ในระบบนอกระบบ ให้เขาเหล่านั้นกำลังแรงงาน
ที่จะสามารถหาเงินเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวได้
เจ็ดสิบกว่าล้านคน แต่วันนี้แรงงานนอกระบบ
ที่กำลังจะบอกว่าจะมีกฎหมายที่จะออกมา
ผมก็มีส่วนร่วมในการผลักดันแต่ ตอนนี้ ก็ยังไม่ดำเนินการอะไรแล้วเงื่อนไขแรงงานนอกระบบก็
จะมีความซับซ้อนเพราะไม่สามารถเข้าถึง
กฎหมายคุ้มครองแรงงานได้ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบประกันสังคมได้
นี่จึงเป็นความจำเป็นว่าจะต้องอภิปรายว่าสิ่งเหล่านี้
ท่านเองควรจะต้องมีวิสัยทัศน์อย่างญัตติที่ยื่น
ความรู้ที่อย่างที่ยื่นและความเข้าใจที่ผมได้เรียนให้
ท่านประธานได้รับทราบว่านั่นคือความเป็นจริง
ในอนาคตของประเทศไทย โดยเฉพาะในอนาคต
เรื่องของ การจ้างงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย
ปัจจุบันกฎหมายคุ้มครองแรงงาน มาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ซึ่งมีดีกาออกมาแล้วด้วยซ้ำไป ว่าจะต้องได้รับการดูแล
เท่าเทียมกับลูกจ้างโดยตรง แต่วันนี้กระทรวงแรงงาน
ปล่อยปะละเลย ไม่มีการลงไปดูแลพี่น้องแรงงาน
อ้างว่าเป็นกฎหมายกล่าวหา ถ้าท่านรัฐมนตรี
เข้ามาทำงานหนึ่งปีกว่ามีคำสั่งดูแลเขาเหล่านั้น
เขาคงไม่ลำบากถึงวันนี้ ทั้งหมดนี้ จะบอกให้รู้ว่า

บริหารจัดการ ของ นายสุชาติชมกลิ่น เป็นผู้ที่ไร้ความสามารถ ในการบริหาร
ไม่รักษาผลประโยชน์ ของพี่น้อง แรงงาน ไร้คุณธรรมจริยธรรม
ปล่อยให้แรงงานถูกขัง ติดโรคเหมือนไม่ใช่ มนุษย์
อีกทั้ง ยังไร้มนุษยธรรม เอาอำนาจตำแหน่งไปสร้างบารมี
ทำพฤติกรรมข่มขู่คุกคามแบบนักเลงกับแรงงานได้รับความเดือดร้อน
จึงเป็นเหตุที่ทำให้ผมไม่อาจไว้วางใจนายสุชาติชมกลิ่น
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานต่อไป
เพียงวันเดียวนาทีเดียว